คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้างนะครับ
ก็ต้องไปช่วยอีกหนึ่งชีวิต
ไปช่วยยายมะลิยายมะลิเป็นใครไม่ใช่คนนะ
แต่เป็นกระทิงที่มีอายุเยอะแล้วที่สำคัญตามันบอดด้วยครับ
ไปกันหน่อยคุณผู้ชมฮะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่ตั้งอยู่ที่ผากระดาษตะบนหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

เป็นระดับคุณยายเขาเรียกว่ายายมะลิ

ครับน้องใบตอง สง่างามอยู่เลยคุณดู

เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเขาใหญ่สอง

และอุปถัมภ์เจ้ากระทิงตัวนี้เอาไว้
แต่ดูท่าทางมันก็มีความอิดโรยแล้วก็ผอมอยู่นะ

คือความที่ว่ามันตาบอดฮะ

คือถ้าในอายุของเจ้ากระทิงเนี่ย

ชื่อว่ามะลิแล้วด้วยความที่อายุเยอะแล้ว

แล้วเขาบอกว่าตาของมันเนี่ยบอดทั้งสองข้าง

มันไม่สามารถหาอาหารเองได้
ไม่สามารถใช้ชีวิตตามธรรมชาติได้อย่างปกติ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า
ก่อนที่จะไปรับกระทิงตัวนี้มาเลี้ยง
ไอ้ตัวนี้มันเคยถูกชน
ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว
เจ้าหน้าที่เลยต้องพาไปทำการรักษาจนหายดี
เอาล่ะด้วยความที่ว่ามันน่ารักเนอะ

ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทุกคนตกหลุมรัก

ก็เลยอะงี้ตั้งชื่อให้ก่อน
ชื่อมะลิเรียกว่ายายมะลิ
แล้วเอามันมาดูแลตรงนี้ดีกว่า
เผื่อว่านักท่องเที่ยวคนไหนผ่านมาผ่านไปแถวนี้นะ
จะได้แวะเวียนมาถ่ายรูปให้อาหารมัน
เลี้ยงดูมันดีกว่าเพราะว่ามันเป็นกระทิงพิการไปแล้ว
ตามันบอดหากินเองไม่ได้ไงล่ะครับ

ผมเชื่อว่าหลายคนก็เลือกที่จะไปเที่ยวที่เขาใหญ่เนาะ
ถ้าแวะเวียนไปแถวนั้นก็แวะไปเที่ยวไปชมก็ได้นะครับ